มาดูบรรยากาศการท่องเที่ยวภาคเหนือกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยหลายคนค่ะไปอยู่ที่เหนือแล้ว
ใจเราไปอยู่ที่เหนือแล้วก็อยู่ที่คุณผู้ชมด้วยนะคะ
อยากทั้งรายงานข่าวแล้วก็อยากทั้งไปเที่ยวในเวลาเดียวกัน
อยากจะแวบไปเลยอยากจะวาบไปตอนนี้เลย
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ไปเที่ยวไม่เป็นไรนะคะ

แต่เดี๋ยวอาจจะได้ดูวันนี้เป็นวันสุดท้าย
นั่นสิคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูรีบดูเลย ขึ้น

อย่างเมื่อวานเนี่ยเรารายงานข่าวตรงยอดดอยอินถนนเนี่ย
โดยเฉพาะกิวแม่ปานเนี่ยอุณหภูมิคือศูนย์องศาเซลเซียส
วันนี้อุ่นขึ้นมาหน่อยนะคะอยู่ที่สามองศาเซลเซียต

ใช่หนาวจัดอยู่ฮะถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า เจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียสเนี่ย

คุณผู้ชมเห็นนะคะเหมือยขาบขาวโพลนแบบนี้นะคะ

โดยเกิดขึ้นที่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบสาม และ สี่สิบ
เป็นที่ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นและตื่นตัวของคนที่ไปเที่ยวมากนะคะ
สภาพอากาศบนดอยอินทนนท์อย่างที่บอกไปนะคะ
วันนี้อุณหภูมิก็อุ่นขึ้นนิดหนึ่งค่ะ
บริเวณยอดดอยกิวแม่ปานวัดอุณหภูมิได้ สาม องศาเซลเซียส
ขณะที่ทำการอุทยานวัดได้ แปด องศาเซลเซียสนะคะ
เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปเรารายงานข่าว

แต่ก็ยังอยู่ในโหมดหนาวเย็นค่ะ
ทำให้เช้านี้เหมือยขาบขึ้นเต็มเลยนะคะ
ส่วนทะเลหมอกก็มาจากงดงามตามธรรมชาติใครที่ตื่นเช้าก็จะได้ชมได้แชะภาพกับทะเลหมอกนะคะ
สำหรับจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมค่ะก็อย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้เรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย
ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เป็นลักษณะคือ super spreader เหมือนครั้งก่อนๆแต่ก็มีตัวเลขของผู้ป่วยอยู่นะคะ
แต่ยังอยู่ในโหมดปกติค่ะโดยทางอุทยานนั้นได้มีการตรวจเข้มคุมเข้มนะคะ
วัดไข้นักท่องเที่ยวทุกรายรวมทั้งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วยทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยก็มั่นใจ
พากันขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นบนดอยอินทนนท์ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์เต็มไปหมดเลยค่ะ
ครับ กลุ่มวัยรุ่นเขาก็มากันเป็นกลุ่มกลุ่มนะ อ่าฮะ
ไปนอนกลางเต็นท์เต็มพื้นที่ก็เลยทำให้บรรยากาศกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ขณะเดียวกันที่เชียงใหม่เหมือนเดิมค่ะ
อายุหนึ่งสัปดาห์คุณดูสิตัวกระเปียกเดียวอะค่ะ เออแล้วมาแต่ตัวลายๆหน่อยวิ่ง
นักท่องเที่ยวก็ตื่นเต้นแล้วก็ถ่ายภาพดูสิความน่ารัก
ตัวหนึ่งเนี่ยค่ะอายุสักประมาณกว่าสามปีนะคะเป็นหมูป่าดาวเด่นของที่นี่
เนื่องจากว่าเหยินเนี่ยมีลักษณะผิดปกติที่ใบหน้าแต่ก็สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี ครับ
ก็มีการเน้นย้ำมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
โดยทุกคนที่ไปเที่ยวนะต้องสวมใส่แมสหรือว่าหน้ากากอนามัยค่ะ
แล้วก็ชนิดตรวจวัดอุณหภูมิความร้อนนะคะมีการเว้นระยะห่างทางสังคม หนึ่งถึงสอง เมตร
มาตรการเหล่านี้ยังคงมีอยู่นะคะ
ครับอ้าวไปที่วังน้ำเขียวนะฮะจังหวัดนครราชศรีมานะครับ

หวานกรอบนะโอ้โหข้างนอกเขียวข้างในเนื้อขาว

เฉลี่ยหน้าสวนปีนี้กิโลกรัมละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะครับ
ก็มีเกษตรกรเพาะปลูกพุษานมสดกันอย่างแพร่หลายไม่น้อยกว่า สามสิบ ราย
รวมพื้นที่ในการปลูกในจังหวัดนครราชศรีมาสามร้อยไร่นะฮะ
คราวนี้โอ้โหนักท่องเที่ยวไปซื้อกันถึงสวนเลยสดแบบนี้
ก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดีในช่วงของฤดูหนาวแบบนี้นะครับ
โดยเจ้าของสวนลุงอินก็คือลุงอินมูลพิมาย
ลุงอินนี่บอกว่าพุษานมสดที่นี่ไม่ใช้สารเคมีหรือยาฆ่าแมลงในการปลูกเลยนะในการดูแลเลยนะนะครับ
ต้องใส่ใจด้วยวิธีทางธรรมชาตินะครับตรวจแปลงปลูกบ่อย
ปุ๋ยที่ใส่แน่นอนเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะฮะ ทำเองด้วยคุณผสมเองกับนมวัวสด
แล้วก็จะช่วยให้ผลผลิตพุษานมสดมันหวานหอมกรอบอร่อย
นักท่องเที่ยวก็มีทั้งนักท่องเที่ยวที่เป็นขาจรก็มานะแล้วก็ลูกค้าประจำก็มีนะครับ
จองพุษานมสดกันจำนวนมากแล้วก็เดินทางมาที่สวนก็มาเก็บสดเลย
มาเห็นการปลูกเลยมาเรียนรู้กันด้วยเลยนะฮะ
พุษานมสดบ้านเราเนี่ยคล้ายกับพุษาไต้หวันน่ะ
รสชาติคล้ายกันนะคะหวานกรอบฉ่ำใช่อร่อยค่ะ
ปิดท้ายบรรยากาศการท่องเที่ยวที่จังหวัดหนองคายนะคะก็คึกคักไม่แพ้กันค่ะ
โดยเฉพาะที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายซึ่งเป็นรอยต่อกับอำเภอปากชมจังหวัดเลยนะคะ
เป็นพื้นกระจกใสที่วัดผาตากเสื้อไปแบบนี้ไปชมคุณเห็นไหม

ถ้าเป็นฤดูร้อนเนี่ยก็จะเห็นนี่แม่น้ำโขง มองล่ งไปเห็นเขาเห็นแม่น้ำโขงเลย ข้ามฝั่งลาวเลยนะฮะ ใช ค่ะ
ถ้าไปฤดูฝนเนี่ยเดินระวังหน่อยลื่นนิดนึงแต่ว่าจะเห็นแบบผืนป่าสีเขียว
แล้วก็เห็นรุ้งกินน้ำส่วนหน้าหนาวก็จะเป็นแบบนี้ฮะ
คุณผู้ชมเนี่ยคุณดูนะ ทะเลหมอกลอยหนาแบบนี้ปกคลุมพื้นที่ทางการเกษตรนะคะ
ปกคลุมแม่น้ำโขงประกอบกับอากาศที่หนาวเย็นแล้วก็อุณหภูมิลดลง
เหลือเพียง สิบหก องศาเซลเซียสนะคะ พอหมอกจางไปสิ่งที่เห็นคือเหมือนเหมือนเปิดม่านอะ ครับอ่าฮะ
พอหมอกจางไปสิ่งที่เห็นคือแม่น้ำโขงค่ะจะเห็นวิถีชีวิตของชาวลุ่มแม่น้ำโขง
อำเภอสังคมแล้วก็ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนเลยนะคะ
อย่างที่คุณบอกไปไปที่เนี่ยวัดผาตากเสื้อที่หนองคายเนี่ย
ไปที่เดียวคือได้ทุกบรรยากาศเลยอะค่ะ ครับ